ผมเองไม่ค่อยชอบไปร้านปิ้งย่างสักเท่าไหร่

ไอ้กระทะหมูกระทะหรือกระทะปิ้งย่างเนี่ย
มันมีแบบมีรูกับไม่มีรูด้วยเหรอ

มันมีรูคิดว่าน่าจะช่วยให้เรื่องของการระบายอากาศ

มันจะทำให้น้ำไม่ล้นออกมานะคะ

มันก็จะร้อนเร็วเพราะมันก็ขึ้นมาได้

แต่บางร้านก็ใช้แบบว่าไม่มีรูมันก็ปิ้งได้เหมือนกัน

เอาเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นมีหลายปัจจัยนะครับ
มีทั้งบอกว่าไม่เติมของนะครับ
มีเรื่องของกระทะคือเขาไปกินหมูกระทะกันที่โคราชนะครับ
แล้วก็มีปัญหานี้เขาบอกว่ากินหมูกระทะแล้วเกือบโดนต่อยครับ

แต่ผมขออธิบายก่อนเดี๋ยวบางคนไม่เข้าใจ
อย่ายึกอย่ายึกมันแปลว่าอะไร
อย่ายึกเนี่ยคำเต็มมันคืออย่ายึกยักษ์
อย่ายึกยักษ์ตอนทะเลาะกันคืออย่ามีปัญหานะ
อย่ายึด อ่าประมาณนั้นแหละ ทำมือนะ
คลิปนี้แหละครับกินหมูกระทะแล้วเกือบถูกต่อย
นี่เป็นคลิปเหตุการณ์ที่น้องชายเจ้าของร้านหมูกระทะแห่งหนึ่งที่โคราชครับ
ปรีเข้าไปชี้หน้ามีปากเสียงหาเรื่องกับลูกค้าผู้หญิงที่มากินหมูกระทะแบบบุฟเฟ่ของทางร้าน
ลูกค้าสาวเนี่ยนำคลิปมาร้องเรียนผ่านเฟซบุ๊คครับ
ระบุข้อความทำนองที่ว่าเธอมาเที่ยวโคราชกับน้อง
เลยพามากินหมูกระทะบุฟเฟ่๑หกสิบเก้าต่อคนโต๊ะเธอเนี่ยมากันหกคน
ประเด็นแรกเลยนะอันนี้เธอโพสต์นะทางร้านไม่เติมของ
ต้องขอจากพนักงานที่ร้านตลอดเพราะว่าของกินไม่พอ
ส่วนไอ้ประเด็นที่จนทำเป็นนำไปสู่ยายึกเนี่ยคือกระทะไม่ร้อน
เธอบอกว่ามันไม่มีรูระบายอากาศทำให้ไฟอ่อน
รอบแรกจึงขอเปลี่ยนเตาไปแต่ไฟก็ยังอ่อนอยู่
รอบที่สองขอเปลี่ยนกระทะเป็นแบบมีรู
แล้วระหว่างเดินไปตักอาหารปรากฏว่าน้องชาย เจ้าของร้านคล้ายนะ ค่ะ เอ
คล้ายกับยังไงคะขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติม
ได้ได้ได้เลย เวลามันไม่มีรูเนี่ย
มันแปลว่าไอ้คาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดขึ้นจากการเผาไหม้
มันก็จะไปอยู่ข้างในภายใต้ตรงนั้นนะคะภายใต้เตาเตาตรงนั้นเนี่ยคือออกซิเจนเนี่ยทำให้ไฟติดแต่ว่าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมันทำให้ไฟดับได้ นะ อ๋อ ที่ว่าไม่ร้อนไม่ร้อนเนี่ยนะ มันก็เลยไม่มีความร้อนขึ้นมา ถูกค่ะ อะปรากฏว่าตอนจะไปเดินไป
อาหารนี่แหละจุดพีคมันอยู่ตรงนี้คือน้องชายเจ้าของร้านขีดเส้นใต้สามเส้นนะผมไม่ได้กล่าวหานะ

ปรีเข้ามาเหมือนจะเข้ามาทำร้าย
แล้วถามบอกว่าทำไมเรื่องมากเปลี่ยนกระทะสี่รอบอะ
เธอจึงพยายามชี้แจงแล้วก็ถ่ายคลิปไว้
แล้วก็ตั้งคำถามว่าเจ้าของร้านเนี่ยมีสิทธิ
ที่จะทำแบบนี้กับลูกค้าด้วยหรือ
ดูไทยรัฐทีวีฟังความสองข้าง
ไปสอบถามเจ้าของร้านหมูกระทะบ้าง
ชี้แจงแบบนี้บอกว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันครับคุณนักข่าว
วันเกิดเหตุลูกค้ามันเยอะนะฮะ

ไม่พอใจที่ทางร้านเติมอาหารช้า
แล้วพูดจาด้วยน้ำเสียงไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่
แล้วก็ยังหยิบโทรศัพท์มาถ่ายคลิปตอนเดินไปตักอาหาร
ซึ่งน้องชายมาเห็นก็เดินไปถามแล้วเกิดมีปากเสียงกัน
โดยลูกค้าบอกว่าจะไปแจ้งตำรวจซึ่งทางร้านเนี่ยก็ขอโทษ
แล้วก็ให้ลูกค้ารับประทานหมูกระทะฟรีไปแล้ว

เอามาฟังกลับมาฟังทางผู้เสียหายต่อนะครับ
ลูกค้าสาวเอาสลิปโอนเงินค่าหมูกระทะมาโพสต์
แสดงว่าอะไรเธอบอกว่าเรื่องไม่

ไปสองร้อย ค่ะ อ่านะครับ
ไม่ได้มาหาเรื่องเพื่อกินฟรีนะเธอบอกแบบนั้น
นี่คือดราม่าร้านปิ้งย่างหรือร้านหมูกระทะครับ
คุณผู้ชมเคยมีปัญหาแบบไหนเนี่ยนะฮะก็ลองคุยกันมาเล่ากันมานะครับ

เวลาไปกินหมูกระทะเนี่ยบางร้านเนี่ยเวลาจะขอเปลี่ยนกระทะเนี่ยเขาคิดเงินใช่ไหมคะ
บางร้านก็คิดเงิน ยี่สิบ บ้าง สี่สิบ บ้าง แต่บางร้านส่วนใหญ่คือฟรีแหละ มัน คือการให้บริการ ค่ะ อา ค่ะ